มาดูเรื่องของการเสียชีวิตของผู้ว่าหมูป่านะครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางภรรยาแล้วก็ลูกสาว
ก็ไปที่โรงพยาบาลสิริราชนี่รอเวลาค่ะคุณผู้ชมอีกสามนาที
จะมีการเคลื่อนร่างของผู้ว่าหมูป่าจากโรงพยาบาลสิริราช
ไปที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนั่นเองค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าย้อนให้ดูนิดนึงนะคะ
ทางภรรยาคือคุณจินจนาโอสธนากรแล้วก็ลูกสาว
มาที่โรงพยาบาลค่ะอันนี้ก็กำลังทำเรื่อง

แล้วหลังจากนี้ตอนบ่ายโมงก็จะเคลื่อนไปยังศาลาพ่วงจินดา
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบังเขนค่ะ
ซึ่งทางภรรยาแล้วก็ลูกสาวยังไม่พร้อมที่จะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวนะคะ
ทีนี้มีประชาชนมีคนไข้ที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสิริราช
พอรู้ข่าวก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวจะอยู่รอ
รอดูบรรยากาศในช่วงบ่ายด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างคุณป้าท่านนี้ค่ะคุณป้าอิ่มพันธ์
บอกว่าไม่ได้รู้จักผู้ว่าหมูป่าส่วนตัวนะ
แต่เคยเจอพร้อมกับภรรยาท่านในงานวันวิสาขบูชาที่พยาว

ท่านก็น่ารักเป็นกันเองแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้อง
รู้สึกเสียใจนะคะพอได้ทราบข่าวการจากไป
บรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ดูกันหน่อยละกันนะคะว่าช่วงบ่ายวันนี้
มีการจัดเตรียมสถานที่เตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้าง
รวมถึงกำหนดการที่จะเกิดขึ้นช่วงบ่ายสามโมงวันนี้
จะมีพิธีรดน้ำศพสำหรับบุคคลทั่วไป
และตอนห้าโมงสี่สิบห้านาทีช่วงเย็นนะคะ
จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานค่ะ
และช่วงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ในเย็นวันนี้นะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็มีคนที่ไปร่วมงานของท่านด้วยนะครับ

ตอนที่เกิดเหตุการณ์ถ้ำหลวง ทีมข่าวของเราก็รายงาน
รื่องนี้แล้วก็มีทีมข่าวอย่างคุณทัศนัยโคตรทอง คุณอรัชพรเนี่ยก็เดินทาง
ความเสียใจเหล่าบรรดาชาวโซเชียลก็ออกมาแสดงความอาลัย
นายเอกพลจันทวงศ์รวมถึงน้องตีนายพรชัยคำหลวง

ก็มีการยืนไว้อาลัยต่อการจากไปของผู้ว่านรงศักดิ์ค่ะ
นี่คือกลุ่มที่ผูกพันกับผู้ว่าจริงนะ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ว่าช่วยให้พวกเขาออกมาจากถ้ำหลวงได้

ก็ช็อกแล้วก็มายืนไว้อะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยปรากฏเป็นภาพแบบนี้ออกมานะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนค่ะเป็นหนึ่งในจำนวนนี้ก็คือหมอภาคค่ะ
พันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุน
คนสำคัญในปฏิบัติการช่วยน้องๆสิบสามหมูป่า
ณเหตุการณ์วันนั้นก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
แสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของผู้ว่าหมูป่า
โดยบอกแบบนี้นะคะว่าอีกสองวันจะครบห้าปี
เหตุการณ์ถ้ำหลวงด้วยความอาลัย
ขอให้ท่านสู่สุขติภูมิครับ
ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวโอสถธนากรด้วยครับ
มีคนเข้ามาแสดงความเสียใจและอาลัย
เป็นจำนวนมากในโพสต์ของหมอภาคค่ะ
ขณะที่ทางด้านของอดีตรองแม่ทัพภาคที่สามค่ะ

ท่านเองเคยร่วมงานกับผู้ว่านรงศักดิ์นะคะ

ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบงานเลย
ท่านออกมาพูดถึงผู้ว่านโรงศักดิ์บอกว่า

คนดีอย่างท่านจากไปเร็วเกินไปน่าจะอยู่ช่วยบ้านเมือง
เป็นแบบอย่างของผู้ว่าจังหวัดที่ดีให้กับข้าราชการไทย
การสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียมาก
แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการเสียคนดีๆอย่างท่านไป
และแสดงความเสียใจต่อครอบครัวและคนที่รักท่านด้วยค่ะ
ในขณะที่ทางด้านของคุณอนุทินชาญวิรากูล
ดงความอาลัยค่ะต่อการจากไปของท่านผู้ว่า
บอกข้อความไว้แบบนี้ว่าใจหายมาก
เพราะว่าเมื่อเจอท่านครั้งสุดท้ายเมื่อสองเดือนกว่า
ท่านบอกว่าท่านหายดีแล้ว แล้วก็โพสต์ไว้เป็นภาษาอังกฤษบอกว่า
คุณผู้ชมฮะส่วนแม่ของน้องดอมน้องดอมเป็นหนึ่งในสิบสามหมูป่า
ซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วคุณแม่เนี่ยก็ได้มีการพูดถึง
หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของผู้ว่าหมูป่านะครับ
โดยคุณแม่บอกว่าถือว่าเป็นตัวแทนของผู้ปกครองของน้องนะ
หลังทราบข่าวก็รู้สึกเสียใจอย่างมากเพราะว่าทางผู้ว่านโรงศักดิ์เนี่ย
เหมือนเป็นคนในครอบครัวคอยช่วยเหลือผู้ปกครองมาตลอด
ตั้งแต่เหตุการณ์ สิบสาม หมูป่าติดถ้ำหลวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุผู้ปกครองคือไม่ได้สติกันเลยนะครับ
ส่วนทางด้านของผู้ว่าก็เป็นคนทั้งปลอบประโลม
คอยช่วยเหลือทั้งดูแลเรื่องจิตใจในขณะนั้นนะครับ
ส่วนทางด้านของท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาวนะครับ
พระครูประยุทธ์เจติยานุการนะครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่าหลังทราบข่าวก็เสียใจเช่นกัน
ก่อนหน้านั้นไม่ได้เจอนะครับ พี่สาวผู้ว่าก็มาทราบว่า
ท่านผู้ว่าป่วยเป็นมะเร็งนะครับ
ทราบข่าวจากพี่สาวผู้ว่า ว่าท่านณรงค์ศักดิ์ป่วยเป็นมะเร็ง
ซึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้จะมีการบวงสวงเจ้าแม่นางนอนที่ถ้ำหลวงแล้ว
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะยี่สิบสามมิถุนายนปีหกหนึ่ง
เกิดเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจำได้ไหมฮะ เออ ยี่สิบสี่ ค่ะ
มิถุนายนปีนี้ก็จะครบเขาเรียกว่าห้าปีแล้วนะครับ
จะมีการจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล
แล้วก็พิธีบวงสวงเจ้าแม่ขุนน้ำนางนอนแล้วนะครับ
ก็เลยจะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ว่าหมูป่าไปด้วยนะครับ
หลังจากทราบหมายกำหนดการงานชาปนกิจอย่างแน่ชัด
ก็จะเดินทางไปร่วมงานอย่างแน่นอน
นี้ท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยวาวนะครับ
ส่วนที่ลำปางช่วงเช้านี้นะฮะ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับ

ก็บอกว่าหลังจากเปิดการประชุมสภากาแฟ
ก็ได้ขอให้ทุกคนยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยนะครับ
คุณผู้ชมคือตอนนี้ทั้งชาวเชียงราย
ที่รักผูกพันกับผู้ว่านโรงศักดิ์
ชาวพยาวที่ผู้ว่าไปเป็นผู้ว่านะครับ
ชาวลำปางชาวปฐุมธานี
แล้วก็ชาวไทยอีกหลายคนเนี่ยนะฮะ
ก็ร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของผู้ว่าผู้แข็งแกร่งคนนี้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคนที่เคยร่วมงานกับผู้ว่าเนี่ยนะคะ
อย่างเจ้าหน้าที่ป่าไม้หนึ่งในชุดปฏิบัติการค้นหา
บอกว่าโอ้โหยังจำภาพความประทับใจนั้นได้อยู่เลย
นี่คือคุณกมลนามสกุลคุณงามความดีค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกว่าคิดดูสิ
ผู้ว่านรงศักดิ์วางแผนการทำงานตลอดเลย
ตีหนึ่งตีสองท่านก็ไม่ได้หลับยังประชุมกับทีมงานอยู่
แล้วจะเห็นภาพที่ท่านแต่งชุดอาสาเดินไปเดินมา
ขนาดเวลากินข้าวก็ไปต่อคิวเขาเหมือนกับเจ้าหน้าที่ทั่วไป
นี่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เป็น
เรียกว่าเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่ดีมากนะคะ

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่แม่สายเชียงราย
นักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางไปไม่ขาดสายค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ที่เคยร่วมงานในเหตุการณ์
ค้นหา สิบสาม หมูป่าเนี่ยพอรู้ว่าผู้ว่านรงศักดิ์จากไป

แล้วก็ที่ถ้ำหลวงจำลองเนี่ยยังมีรูปจำลองของผู้ว่านรงศักดิ์
ตอนที่สั่งการปฏิบัติภารกิจร่วมกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้น
เราให้ดูหลายมุมหลายจุดเลยนะคะครับ